ไปดูเรื่องของการพิจารณาเงินเยียวยาให้แก่
ครอบครัวเกษตรกรกันหน่อยหรือว่าภาคการเกษตรนะครับ

ในการที่จะพิจารณาเงินช่วยเหลือเยียวยาแก่พี่น้องเกษตรกร
แต่ทีนี้เมื่อวานประชุมกันไม่ได้ต้องมีการเลื่อนประชุม
ส่งผลให้เกษตรกรที่รู้ข่าวก็รู้สึกโอ้ต้องรอกันอีกแล้ว
นะครับเพราะว่าตั้งหน้าตั้งตารอแล้วก็มีการวิพากษ์วิจารณ์
มีการเตะถ่วงอะไรหรือเปล่านะฮะแล้วก็ปีนี้มาเจอกับภัยแรง
รัฐบาลห้ามทำนาปรังตอนนี้เงินในบัญชีเขาบอกว่าเกษตรกรบอก
โอ้โหเงินในบัญชีไม่มีแล้วถึงขั้นติดลบไม่พอใช้แล้วนะครับ
คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้นะฮะที่นายอุตมะสาวนายนรัฐมนตรี
ว่าการกระทรวงการคลังสั่งยกเลิกการประชุมนะครับ
แล้วก็ยังไม่ได้ระบุว่าจะมีการประชุมอีกครั้งเท่าไหร่
รวมถึงตัวเลขที่ทางเกษตรกรเขารออยู่ว่าจะช่วยเหลือเยียวยา
ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทหรือขออภัยที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท หรือว่า สามหมื่น บาท
เรื่องนี้เกษตรกรชาวชัยนาธท่านหนึ่งก็ทีมข่าวของเราไปพูดคุย
กับคุณมาลัยอิ่มทองนะครับที่มีพื้นที่ทำนาสี่สิบเจ็ดไร่
ก็เปิดเผยบอกว่าตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่ก็ทำนามาโดยตลอด
ตอนนี้ทำไม่ได้เพราะ หนึ่ง เรื่องของปัญหาภัยแล้ง
รัฐบาลไม่ให้ทำน้ำไม่เพียงพอต้องผันตัวมารับจ้างทั่วไป
แต่ในระบบก็ได้ลงทะเบียนไปว่าอาชีพเกษตรกร
นี่ลงทะเบียนข้อมูลที่เป็นจริงเลยนะฮะ
แล้วก็เป็นอาชีพที่ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์รับเงินเยียวยา ห้าพัน บาท
ต่อเดือนสามเดือนอะไรของเขานะฮะแต่ก็มันเป็นอาชีพ
อาจจะได้รับเงินช่วยเหลือในภาคการเกษตรนะครับ
ก็รู้สึกว่ามีหวังขึ้นมาส่วนหนึ่ง
แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้ว่าจะต้องรออีกนานแค่ไหน
และก็ไม่รู้ว่าทางรัฐจะต้องให้ลงทะเบียนอะไรวุ่นวายอีกหรือเปล่า
หรือว่าจะแจกเกษตรกรครบทุกคนหรือไม่
ต้องแบ่งกันไปอีกหรือเปล่านะครับ
ส่วนอีกท่านหนึ่งที่เราไปพูดคุยด้วยก็คือคุณกนกทิพย์แสงตะวัน
เปิดเผยกับเราบอกว่าก็ทำนามาสิบกว่าปีแล้ว
ทำนาทั้งหมด หกสิบเจ็ด ไร่ ตอนนี้ต้องหยุดทำครับ
เพราะรัฐบาลไม่ให้ทำนาจากปัญหาเรื่องของภัยแรงแหละครับ
ส่วนแฟนของเธอก็รับจ้างขับรถเกี่ยวข้าว
ก็ไม่สามารถที่จะออกไปทำได้เพราะไม่มีใครจ้างงาน
ส่วนเรื่องเงินเยียวยา ห้าพัน บาทเธอก็ลงทะเบียนไปเหมือนกัน
แต่มารู้ทีหลังว่าเกษตรกรไม่ได้รับเงินในส่วนนี้
ก็เสียความรู้สึกว่าทำไมถึงไม่ได้ทุกอาชีพนะครับ
แล้วก็เรื่องของการช่วยเหลือภาคการเกษตรเนี่ย
จะอนุมัติเมื่อไหร่จะพิจารณาเมื่อไหร่นะฮะ เงินในบัญชีเงินฝากเนี่ยเราก็ไม่มีเงินฝากอยู่แล้วเพราะว่านาเราก็ไม่ใช่ของเราเราก็ต้องเช่าต้องอะไรเขา มันก็ต้องเหมือนเป็นเงินหมุนเพราะว่าเงินที่ได้ทุกวันก็เป็นเงินหมุนใน ในในชีวิตในครอบครัว
นี่แหละครับคุณกนกทิพย์ก็ยังบอกอีกนะครับ

ช่วยเหลือภาคการเกษตรก็ดีใจฮะ
แต่พอเมื่อวานมารู้ว่ามีการเลื่อนการประชุมออกไปอีก
ก็หัวใจมันห่อเหี่ยวลงไปอีกแล้วนะฮะ
เพราะว่าทุกคนก็รอเงินจากรัฐบาลเหมือนกันหมด
อยากให้รัฐบาลนั้นมองว่าทุกอาชีพลำบากเหมือนกันหมด

และมาตรการในการเยียวยามันควรจะออกมาพร้อมกันได้แล้วนะฮะ
ค่ะเอาจริงตอนนี้ทุกคนลำบาก
นั่งดูข่าวเสียงสะท้อนคนออกมาร้องไห้
จะฆ่าตัวตายกันเพราะว่าได้รับผลกระทบจากพิษเศรษฐกิจ
บางคนบอกว่าจะตายก่อนที่จะติดโรคเนี่ยคือจะตายเพราะว่าอดตายก่อน
เราให้กำลังใจกันนะ ใช่ค่ะคุณผู้ชมคือตอนนี้ทุกคนต้องสู้จริงค่ะ